คุณใบตองแนะนำเมนูเกี่ยวกับครกแล้วเนี่ยนะคะ
แต่นี่เป็นขนมครกสูตรเด็ดหวานมันหอมที่ใครได้ทานต้องติดใจแน่นอนค่ะ
ดิฉันไม่ได้โม้นะดิฉันพูดตามลูกค้าที่เขามาการันตีแล้วก็ดูค่ะ
น่าทานมากมากจริงนะใช่ค่ะร้านขนมครกชาวังแม่ดาวค่ะ
โดยเจ้าของร้านก็คือคุณจันสีใจพินิษฐ์อายุห้าสิบห้าปี
คุณจันสีบอกว่าได้สูตรนี้มาจากป้าแท้
ซึ่งป้าชื่อว่าแม่ดาว ขายมากว่าเจ็ดปีแล้วล่ะค่ะ ครับ
ก็มีลูกค้าทั้งลูกค้าประจำลูกค้าจรมากมายบางรายเนี่ย

คือซื้อกินเองด้วยซื้อเอาไปฝากเพื่อนฝูงก็ด้วยเหมือนกัน
ซึ่งลูกค้าก็มักจะชอบไส้ที่เป็นต้นตำรับคือต้นหอม โอ้ใช่ใช่
อ่าตอนนี้หลายคนก็แบบอยากจะลองทานไส้อื่นด้วยเหมือนกัน

คละหน้าคละไซส์ร่วมกันไปเลยทีเดียว
คือแต่ขนมคกชาววังจะเป็นแบบนี้

กรอบติดกันกรอบเป็นแผ่น
แล้วค่อยตัด คู่ ชอบแบบนี้นะ

ใช่ทำให้มันกรอบนอกนุ่มใน
ส่วนผสมของเขาต้องลงตัวจริงนะ
ทุกคนที่ทานแล้วบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า
อร่อยมากทั้งหอมหวานมันเข้มข้น
เพราะว่าแป้งขนมครกที่เทลงไปเนี่ยนะคะ
มันคือทั้งกรอบทั้งนุ่มในคำเดียวอะค่ะ
แล้วนอกจากนี้คุณผู้ชมไม่ใช่แค่ขนมครกนะ
วาฟเฟิล วาฟเฟิลก็มี นี่เป็นไงเป็นไง มีทั้งไทยและเทศในร้านเดียว เดี๋ยวเดี๋ยว มีวาฟเฟิลด้วยเหรอ

ก็คือมีหลายไส้ให้เลือกเหมือนกัน
เผือกมะพร้าวลูกเกดอันนี้ก็แล้วแต่ใครชอบ
ราคาเริ่มต้นแค่ยี่สิบบาทเท่านั้น
บอกพี่กัดกันแล้วกันคุณผู้ชมร้านนี้นะคะคือ

อยู่บริเวณหน้าเซเว่นอีเลฟเว่นสาขาแม่คลองลายอ่าขออภัยคลองแม่ลายอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
ทุกวันค่ะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มตั้งอยู่ที่มุมตรงนี้เห็นป้ายก็รู้เลย
มาลองลิ้มชิมรสกันได้ไปพิสูจน์ความอร่อยกันตามสบายเลยจ้า